ไปดูปัญหาน้ำเสียที่สุพรรณบุรีกันหน่อย
มีการนำเครื่องตรวจออกซิเจนในน้ำครับ
ติดตั้งที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากที่มีน้ำเสียของโรงงานรั่วไหลออกมา

ทำการทดสอบค่าออกซิเจนในน้ำ
แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำจากบ่อนะครับซึ่งเป็นบ่อน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ของบ้านสะบัวกำ
หมู่ที่สิบห้าตำบลหนองมะค่าโมงครับที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นบ่อที่ได้รับน้ำเสียจากเหตุบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานผลิตเอทานอล
ของบริษัทแห่งนี้รั่วไหลทะลักออกมาพร้อมกับเหตุที่มันเกิดฝนตกหนักด้วยแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ทั้งหมดทั้งมวลครับพานน้ำเสียเนี่ยท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนท่วมพื้นที่การเกษตรเป็นน้ำสีดำแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทำให้สัตว์ในบ่อน้ำสาธารณะลอยคอตายยกบ่อครับ
ซึ่งจากการวัดค่าที่วัดได้คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิกรัมต่อลิตร
ซึ่งตามมาตรฐานแล้วนะครับค่าออกซิเจนในน้ำจะต้องวัดได้ สาม มิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไปครับ
ตอนนี้ก็ยังคงมีน้ำเสียจากบ่อกักเก็บน้ำเสียค่ะไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วย
แล้วก็ไหลไปขังอยู่ภายในแปลงไร่อ้อย
นาข้าวของชาวบ้านทั้งในตำบลหนองมะค่าโมง
อำเภอด่านช้างตำบลหนองกระทุ่ม
จนถึงตำบลบ่อกรุอำเภอเดิมบางนางบวช
ซึ่งวันนี้ฝนก็ยังคงตก

รวมกันลงสู่คลองกระเสียวอำเภอสามชุก
เป็นเหตุให้น้ำตอนนี้เริ่มเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ไร่นาที่อยู่ติดกับคลองกระเสียวแล้วด้วย

รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเร่งช่วยเหลือ

เพื่อไม่ให้น้ำนั้นไหลหลากเข้าสู่บ้านบริเวณของประชาชน
รวมทั้งไร่นาเพราะเกรงว่าน้ำที่ไหลออกมานั้น
อาจจะมีการเจือปนของน้ำเสีย
เกิดจากบ่อกักเก็บน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม
อีกทั้งเป็นห่วงว่าครองกระเสียวจะไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีน
ทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำนั้น
ได้รับผลกระทบมากขึ้นได้ครับ